แต่ว่าอันนี้เรามาปรับปรุงสูตรให้มันมีรสชาติ
เหมือนมีกลิ่นอายของในโบราณนะคะจะไม่ใช่เหมือนคนรุ่นใหม่อะค่ะ
การรีวิวการชอบทานมันมาเป็นคนชอบทำได้ยังไงอะ

เราก็มานั่งกินกินแล้วอันนี้มันอร่อย

เรามานั่งคิดกันเองว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดร้านของเราเองเนี่ย

ในเรื่องของตั้งแต่การบริการ

การเลือกวัตถุดิบต่าง อืม
ที่นี่คนที่มาทานที่นี่หลักๆก็คือ

คือจะเป็นอะไรที่แบบบางวันเนี่ยขายอย่างเดียวเลย

อะไรอย่างนั้นเหมือนนัดกันมาทานเฝอ

วันนี้นักเล่าเส้นของเราจะพาไปอร่อย
เย็นตะโฟซอสแดงสูตรคุณแม่
สืบทอดมานานกว่าสามสิบปี
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณรสเลิศ
ของบล็อกเกอร์อาหารที่ร้านเจริญพุงโภชนา
ปิดท้ายกับเฝอกระดูกอ่อนผัดหอมแดง
บอกไว้ก่อนว่าการเดินทางวันนี้จะหลากหลายเรื่องราวสักหน่อย
ทานเมนูเส้นอร่อยแน่นอน

คงจะหนีไม่พ้นเมนูเส้นหรือเมนูก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะครับ
เตี๋ยวในบ้านเรานะครับก็มีหลากหลายราคานะครับ
มีกันตั้งแต่ขายแบบรถเข็นขายตามตึกแถวหรือแม้กระทั่งขายบนห้างนะครับผม
แน่นอนครับแต่ละเส้นแต่ละเมนูเนี่ยก็มีที่มาและเรื่องราวแตกต่างกันไปครับ
วันนี้นะครับรายการของเราได้รวบรวมเมนูเส้นยอดนิยมในกรุงเทพมหานครที่หลากหลายเมนูมากๆนะครับ
มาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังเรื่องราวของวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เมนูแรกวันนี้ขอเอาใจคนรักก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟกันสักหน่อยค่ะ
เพราะว่าร้านนี้เป็นสูตรเก่าแก่ที่ขายมานานกว่า สามสิบ ปี สืบทอดมาถึง สาม รุ่น มีดีกรีความเก่าอย่างนี้
แสดงว่าสูตรซอสเย็นตะโฟต้องมีเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
แบบนี้เนี่ยคงต้องส่งเฮียเข้าไปสืบสาวเรื่องราวของเย็นตาโฟเจ้าเก่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่กันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ช่วงนี้นะครับเอาใจคนรักก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟกันสักหน่อยนะครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟที่ผมจะพาไปนะครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟสูตรโบราณครับ
เปิดบริการให้ความอร่อยมาห้าสิบปีนะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

ก็เป็นสูตรของคุณแม่ค่ะตั้งแต่คุณแม่ขายเมื่อห้าสิบปีก่อน
ขายที่ไหนห้าสิบปีที่แล้ว ตักสินแปดค่ะแถววงเวียนใหญ่อะค่ะ
ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับใช่

ปัจจุบันนี้พี่ทำมากี่ปีแล้วทำมาหกปีสำหรับตัวพี่
ปีแล้วนะครับผมอ้าวความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟคุณแม่อยู่ตรงไหน
อยู่ที่ซอสเย็นตะโฟเรามาปรับปรุงสูตรให้มันมีรสชาติ
มีกลิ่นอายของในโบราณนะคะจะไม่ใช่เหมือนคนรุ่นใหม่อะค่ะ เหรอ?

ก็ซอสมันจะผสมด้วยเต้าหู้ยี้แล้วก็เหมือน
มีซอสพริกซอสมะเขือเนี่ยค่ะแล้วเราก็มาปรับปรุงเอาเอง คือ
แต่รุ่นใหม่เนี่ยเขาปรุงรสให้เสร็จแล้ว

ตั้งอยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัย
คนเดินผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่รู้ว่านี่เป็นก๋วยเตี๋ยวในตำนานนะคะ
และเมนูเส้นอื่นของที่นี่มีอะไรบ้าง
ว่าแล้วก็บุกหน้าเตากันเลยค่ะ

เอาตัวซอสเย็นตะโฟก่อนเลยตัวนี้เลยนะครับผมมีส่วนผสมของอะไรบ้างครับเนี่ย มีเต้าหู้ยี้ซอสพริกซอสมะเขือน้ำตาลแล้วก็น้ำ
ส้มสายชู แต่ว่ารสชาติมันจะไม่แบบว่าจัดจ้านถูกป่ะ มันจะมีความหอมของ เต้าหู้ยี้อยู่ใช่ไหมครับ ใช่เด็กทานได้ค่ะ ของเต้าหู้ยี้
มันจะมีความหอมๆอยู่ของเต้าหู้ยี้แล้วก็จะมีเหมือนว่ารสเปรี้ยวๆของมะเขือเทศนิดนึงใช่ไหมครับผมอันนี้ก็คือสูตรโบราณโบราณเลย สืบทอดกันมา หลายปีแล้วนะ นอกจากเย็นตาโฟตัวนี้แล้วมีน้ำปลา ใช่ไหม อะมีอะไรอีก มะนาว ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ มะนาว ค่ะ
กระเทียมเจียวหมูสับ กระเทียมเจียวหมูสับนะครับผมแล้วเครื่องของเย็นตะโฟเรามีอะไรบ้าง
มีลูกชิ้นปลานะคะแล้วก็เกี้ยวปลาหือกล้วยลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นหมู ค่ะ อ่า
แล้วก็มี มีปลาหมึกด้วย แล้วก็เลือดปลาหมึก ค่ะถ้าใครชอบทานเย็นตะโฟเอ่
ไม่ลูกชิ้นก็เป็นรวมทะเลได้ค่ะเราก็จะมีกุ้งกับปลาหมึกให้ ก็มีให้เลือกหลากหลายนะ
เส้นเรามีเส้นอะไรบ้างครับ เส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่บะหมี่วุ้นเส้น
ครบเลย มาดูน้ำซุปกันบ้างดีกว่า น้ำซุปตรงนี้เลย ครบเลย ค่ะ
อันไหนน้ำซุปอันนี้นะ อันนี้ในนี้ใส่อะไรบ้างจ๊ะ อันนี้ค่ะ
ใส่เล้งกับคาตังค่ะ ก็ประมาณโลหนึ่งอะค่ะ เล้งกับคาตังใช้เยอะไหม
โลหนึ่งนะครับผมแล้วก็เราใส่นี่ด้วยหัวใจเท้า หัวไชเท้านะครับผม ใช่หัวใช้เท้า
แล้วมีปรุงรสอะไรไหมครับ มีค่ะก็จะมีเกลือ น้ำปลา ปลา
แค่นั้น ใช่แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องเทศนะคะปลาร้าผักชีพริกไทย
ชั่วโมงนึงก็พร้อมเปิดร้านเลยนะครับเอาล่ะเรารู้ส่วนผสมแล้วนะครับ

ขอเป็นเส้นเล็กเย็นตะโฟแล้วกัน อ่าเดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะนะ ได้ค่ะ คุณน็อตมาที่ร้าน
เจ้าของร้านก็ใจดีจัดให้ไปเลยสองชาม

ซึ่งเมนูก๋วยเตี๋ต้มยำของที่นี่นะคะ

เช่นขาตะไคร้ใบมะกรูด
เพื่อให้ได้กลิ่นและรสชาติของต้มยำแบบเต็มที่
และที่มากไปกว่านั้นก็คือการใส่มันกุ้งลงไปด้วย
จึงทำให้ก๋วยเตี๋ต้มยำของที่นี่เข้มข้น
แซ่บจี๊ดถึงใจจริงเลยล่ะค่ะ
เมนูเส้นแสนอร่อยและเรื่องราวน่ารู้ยังไม่หมดนะคะ
แต่ขอพักสักครู่แล้วมาลุยกันต่อในเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
มันเป็นรสชาติของเย็นตะโฟที่เป็นเย็นตะโฟเย็นตะโฟนะ
ก็คือก็ยังเป็นเย็นตะโฟแบบว่ามีรสชาติเบา
และความหอมของเต้าหู้ยี้อยู่นะครับผม

ก็คุณแม่เขาเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาจากสุพรรณแล้วเขาก็
ชอบทำก๋วยเตี๋ยวทานคนจีนนะคะในบ้านแล้วก็ทำมาเรื่อยจนรู้สึกว่าเอออร่อย
ก็เลยออกมาลองขายดูแล้วก็มาปรับปรุงเองอะค่ะ
ก็เป็นต้มยำเลยค่ะก็เหมือนต้มยำกุ้งแล้วเราก็ใส่เส้นเข้าไปเท่านั้นเอง
ก็กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลยนะครับผม